คุณผู้ชมช่วงนี้เรามาดูความคืบหน้า
ไม่อยากจะใช้คำว่าต้องเป็นการขุดประวัติของครอบครัวนี้ขึ้นมา
ถ้าคุณผู้ชมจำได้เด็กอวบคนหนึ่งอายุสิบขวบ
ชุดลูกเสือขับรถมอเตอร์ไซค์เสียงดัง
แล้วอายุยังไม่ถึงเกณฑ์มีใบขับขี่
มีคุณลุงขายหมูปิ้งอายุหกสิบสองปีไปเตือนเขา
บอกว่าไอ้หนูขับเบาอย่าขับเร็วอย่าขี่เร็ว
เด็กคนนี้ไม่พอใจให้ลุงคนนั้นก้มกราบเท้าเขาเป็นการขอโทษ
คือที่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วมีคลิปที่ว่า
แม่ออกมาก็จะช่วยห้ามแต่สุดท้ายแม่ก็บอกว่า
ก็ลูกมันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่พ่อแม่ไม่สั่งสอน

เด็กก็ยืนเนี่ยหน้าโอ้โหกำมือเหมือนจะต่อยลุงนะฮะ
ให้ลุงกราบเท้าตอนแรกเหมือนจะจบ
พ่อแม่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะย้ายบ้านเลย

เอาเนี่ยเอาทั้งพ่อทั้งแม่เลยเหรอคะ

กลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยนะครับ

คุณผู้ชมได้เห็นคลิปแล้วนั่นคือเหตุการณ์แรกที่มันเกิดขึ้น

ตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ยืนกำหมัดหน้าถมึงทึงเลย
ทะเลาะกับคุณลุงวัยหกสิบสองปี
อยู่หน้าร้านหน้าโรงเรียน
ถ่ายคลิปเอาไว้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ยคือแม่ของน้อง ที่ตามมาตอนที่รู้เรื่องว่ามีเรื่องกัน แม่เขาแม่เขา
ต่อมานายนพดลกับนางแจ่มทับเปลี่ยนเป็นพ่อและแม่ของเด็ก

มาขอโทษแล้วต่อหน้าพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เด็กชายคนนี้ไม่ยอมเอ่ยปากขอโทษแม้แต่คำเดียวนะคุณผู้ชม

แต่คุณลุงคนนี้นายบรรพฤษศรีทาบุตรเนี่ย
คุณลุงคู่กรณีที่อยู่ในคลิปเนี่ยก็ไม่อยากเอาความเด็ก

ไม่อยากเอาความเด็กก็ช่างไม่เป็นไร
เรื่องท่าทางเหมือนจะจบไปแล้วเมื่อวานคุณผู้ชม
เพราะว่ามีการขอโทษต่อหน้าต่อหน้าคนกลางแล้ว
แจ้งความพร้อมนำคลิปจากกล้องวงจรปิด

ชายคนนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์วนไปเวียนมาหลายรอบ
นายบรรพตวิ่งหนีเข้าไปในหมู่บ้านนะ คือกลัวไง เนี่ยอันนี้คือหน้าหมู่บ้าน แต่ชายคนนี้ขับรถวนไปวนมาเอ๊ะเหมือนจะทำอะไรหรือเปล่าไม่ทราบ นายบรรพตบอกว่าคนที่ขี่เนี่ย นายนพ ค่ะ
คือพ่อของเด็กชายคนนั้นเป็นคนขี่รถวนเวียนไปหน้าหมู่บ้านที่ทำงานอยู่หลายรอบ
แล้วตะโกนว่าคราวนี้ไม่ใช่ลูกแล้วนะ แต่จะเป็นพ่อแทน
หมายถึงว่าพ่อเนี่ยจะมาเอาเรื่องนะเอ้า
ทีนี้ทำให้คุณบรรพฤษคุณลุงเห็นว่าอ้าวแบบนี้ก็ไม่ปลอดภัยแล้วสิ
ก็เลยให้ลูกเนี่ยพาไปแจ้งความเพราะว่าจำได้แม่นว่า
นายคนนี้คือพ่อของเด็กชายคนนั้นที่กำมือจะต่อยเขาแล้วก็บังคับให้เขาก้มกราบเท้าในวันนั้น
ไปฟังเสียงของผู้เสียหายนะฮะ เขาขี่รถมอไซค์วนมาแล้ว
ตรงที่ผมทำงานตรงป้อมหน้าหมู่บ้านนะครับ
แล้วเขาก็มองมองแบบเราก็เฉยคราวนี้วนหลายรอบ
แล้วเขาก็จอด แล้วเขาก็พูดว่า
คราวนี้พ่อแล้วมันไม่ใช่ลูก แล้วก็วนอยู่อย่างนั้นจนกระทั่ง
โอ้โหหลายรอบมากฮะจนแบบเจ้านายผมเขาก็เห็นอะ
เขาก็มาเห็นกันแล้วเขาก็ดึงผมไปหลบไปอะไรอย่างนี้
มันก็ ผมก็หลบอะผมก็แอบอะ แต่ไปสู้อะไรเขาไหวอะ
เราก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรมามั่ง อืมเห็นใจคุณลุง
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมวันที่เกิดเหตุแม่เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า
ก็ลูกเขาเป็นแบบนี้ ค่ะ ไม่ใช่ไม่เคยเตือนนะ
เคยเตือนแล้วแต่มันไม่ฟังจะทำยังไง

ก็เด็กมันเป็นแบบนี้ แล้ววันนั้นคนในโซเชียลชาวเน็ตก็บอกว่า
ก็เนี่ยก็แม่เป็นแบบเนี้ยลูกก็จะเหมือนใครล่ะ
ก็ต้องเหมือนคุณแม่นี่แหละ และแม่ก็บอกว่าเนี่ย
เดี๋ยวจะขายบ้านแล้วอยู่ที่นี่ไม่ได้สภาพแวดล้อมไม่ดี
ให้ไปอยู่กับตายาย เออสภาพแวดล้อมดีกว่า
เอาลูกย้ายไปย้ายโรงเรียนขายบ้านหนีมันซะเลยนะฮะ
ล่าสุดตำรวจจะมีการเชิญตัวพ่อของเด็กคนนี้คือนายนพดล
คู่กรณีที่ถูกกล่าวอ้างไปสอบสวนสอบปากคำ
ไปถามซิจะขับรถวนมาทำไมจะไปพูดข่มขู่คุณลุงทำไม
แล้วก็จะให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
อ้าวจริงแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่พอเกิดเหตุการณ์เนี่ย
ต้องแนะนำลูกอบรมสั่งสอนว่าลูกมันไม่เหมาะสม
ไม่ควรทำเราอายุสิบขวบคุณลุงหกสิบสองจะให้เขามากราบเท้าได้ยังไง
แถมเราก็ทำผิดด้วยขี่รถเร็วใบขับขี่ไม่มี

คือเป็นพ่อแม่คือเชื่อว่าก็ต้องดูแลคือจะบอกว่าแบบจะให้ทำยังไง

ใช้คำนี้ดีกว่ามันดูไม่รับผิดชอบเกินไป
ณวันนี้ลูกคุณสิบขวบแล้วอนาคตเนี่ยถ้าโตมากกว่านี้